กราบในมาลัยน้ำใจ

วงมาลัยมันเข้าแล้วมันออกยากคุณผู้ชมค่ะ

พ่อลูกอ่อนศิลปินนิดนึงเป็นไง
มีใครบ้างนิดนึงคุณผู้ชมมาดูแล้วกัน

ตั้งแต่เปิดตัวลูกบอกเลยว่าความออร่าออร่าออใจเนี่ย

เรียกว่ารับบทคุณพ่อและเป็นรับบทนักร้องไปพร้อมกันด้วย

เวทีที่ครูเต้ยเพิ่งไปมาเนี่ยไม่นาน

เหมือนของลูกเราเลย
คือไม่ต้องไปซื้ออะ พ่ออ้อมก็มานะเออแล้วผม

แฟนเนี่ยแซวว่าโอ๊ยเนาะ
เพลงก็ต้องร้องกีต้าก็ต้องร้อง

ยังไงก็ได้ใช้ เลิศนะไปไปต่ออีกคนนึงก้องห้วยไร่คุณผู้ชมค่ะ
คนนี้บอกเลยนะว่าเป็นเจ้าพ่อพวงมาลัยคลีเอทเหมือนกันนะคะ
มาลัยพ่อลูกอ่อนหนุ่มก้องเนี่ยไม่เคยพลาดเลย
กระเตงกระเตงนี่ เออมีผ้าอ้อมมาด้วย
แฟนเพลงเขาก็มอบมาให้ด้วยเช่นกันนะคะ
ที่คอเนี่ยน้ำหนักเนี่ยสามกิโลนะคะ ดูความรักซะก่อนไม่ใช่น้อยๆนะคะ
จากได้ผ้าอ้อมแล้วก็ยังได้ของสุดแปลกด้วยกระปุกไม้ใส่เงิน

บอกว่าเนี่ยก็เป็นแฟนคลับให้มาเหมือนกันกระปุกไม้เนี่ยลูกน่า จะได้ใช้ ประโยชน์ แล้วกัน เออ อ๋อให้เด็กต่อเออ น่า รัก
เอาให้แบบว่าเก็บออมไว้อะไรอย่างนี้
เพราะว่าอะไรน้องที่เขาเอามาให้อะใครอะ

เป็นศิลปินเนี่ยก็ต้องแบบว่าคอแข็งแรงด้วยนะ
พร้อมน้อมรับทุกพวงมาลัยด้วยนะสุดยอดเลยนะคะ